คุณผู้ชมฮะจากเรื่องของอุบัติเหตุ
ช่วงที่เรานำเสนอไปตั้งแต่ช่วงแรกเป็นอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้น
เมื่อวานนี้นะคะในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมาก็คือเป็นรถทัวร์
นำเที่ยวจากจังหวัดกาลสินไปเที่ยวที่จันทบุรีและขากลับ
มาประสบอุบัติเหตุที่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่
เพราะมีผู้เสียชีวิตถึงสิบเจ็ดคน
ช่วงนี้เราไปติดตามความคืบหน้านะคะกับเจ้าของพื้นที่
ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยค่ะ

สวัสดีครับคุณสุภาชราครับคุณสืบสกุลครับสวัสดีครับ
ว่าครับขอบคุณนะฮะที่ให้เราโทรต่อสายตั้งแต่เช้าแบบนี้
ผมอยากจะทราบเรื่องของยอดผู้บาดเจ็บ
ยอดผู้เสียชีวิตอีกสักครั้งครับท่านผู้ว่าครับ
ครับตัวเลขล่าสุดนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สิบเจ็ด รายนะครับ แล้วก็ผู้บาดเจ็บ สามสิบสาม รายครับผม สามสิบสาม ราย

อาการบาดเจ็บของผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบสาม ราย
รายที่ส่งไป อาการที่ค่อนข้างจะสาหัส
เมื่อเช้าประมาณสักช่วงหกโมงเช้า
ผมได้โทร สอบถามจากท่านผู้บริการโรงพยาบาลมหาราช
ก็ทราบว่าตอนนี้ผู้ป่วยนี้อยู่ในเรียกว่าแพทย์
กำลังอยู่ในการดำเนินการช่วยเหลือ
ก็ยังยังคิดว่าน่าจะช่วยได้ครับ
เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้น่าจะทั้งหมดน่าจะปลอดภัยแล้วครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ ที่จำนวนสามเอ่อสิบเจ็ดรายแค่นั้นนะครับ ค่ะ ท่านผู้ว่าคะเชื่อว่าตอนนี้
บรรดายาดของผู้บาดเจ็บทั้งหลาย
มีความเป็นห่วงมีความกังวลอย่างสูงตรงนี้เอง
มีการประสานงานติดต่อและอำนวยความสะดวกให้กับญาติญาติอย่างไรบ้างคะ
ครับเมื่อคืนก็มีการติดต่อกับทางจังหวัดกาลสินนะฮะทางประหลัดจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
ก็มีการพูดคุยแล้ววันนี้ก็เตรียมการไว้สำหรับในกรณีที่
ญาติจะมาเยี่ยมหรือจะมารับศพเนี่ยนะครับ
ก็ให้ทางอำเภอวังน้ำเขียวนี่จัดประหลัดอำเภอจัดเจ้าหน้าที่ไปรอช่วย
กับทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลวังน้ำเขียว
ในการอำนวยความสะดวกกับพี่น้องที่จะมาเยี่ยมด้วยนะครับ
แล้วก็อำนวยความสะดวกในการ ส่งศพกลับเนี่ยนะครับ
พร้อมที่จะนำศพกลับภูมิลำเนาโดยไม่คิดมูลค่านะฮะ
และคนขับได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอยู่ในกลุ่มไหนกันแน่
แล้วก็เขาได้บอกถึงสาเหตุของอุบัติเหตุยังไงไหมครับ
เมื่อคืนยังสับสนจนกระทั่งเมื่อคืนตอนประมาณสักเที่ยงคืน
ที่ผมอยู่ที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียวเนี่ยก็ยังยังไม่ชัดเจน
นะครับเพราะว่าไม่ไม่ทราบว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตที่นอนอยู่ตรงนั้นใครเป็นใครนะครับ
เพราะว่า สภาพศพก็อาจจะดูยากแล้วก็จำนวนคนป่วยที่ส่งไปโรงพยาบาลต่างเนี่ยไม่รู้ว่า เป็นใครบ้าง
เมื่อคืนยังไม่ทราบว่า คนขับคือคนไหนนะฮะเมื่อคืนนะครับ
แล้วส่วนสาเหตุเนี่ยผมได้สอบถามกับคนที่รอดชีวิตแล้วก็พูด คุยได้อ่าครับ
เขาบอกว่า รถมาไม่เร็วฮะแต่ช่วงนั้นมันเป็นถนนลงเขานะฮะเป็นทาง ลาดลงเขาแล้วก็คดเคี้ยวไปมา อืม
เขาบอกว่ามีเสียงบอกว่า รถเบรกแตกนะฮะแล้วก็มีกลิ่นไหม้
เข้ามาในรถเนี่ยนะฮะกลิ่นไหม้ของเด็กเนี่ยเข้ามาในรถแล้วก็คนขับ
พยายามจะประคองรถแล้วรถสายไปสายมาแล้วท้ายที่สุดเราไปถึงจุดที่
เป็นโค้งที่ลงเขาตรงนั้นก็เอาไม่อยู่ก็ แหกโค้งข้ามไปฝั่งตรงข้ามไป
ชนกับเพลิงขายสินค้าริมถนนแล้วก็ชนกับต้นไม้ริมทางครับ
เสียหายมากยับเยินเลยฮะค่อน ข้างจะยับเยินครับ ครับ อืม ค่ะ ท่านผู้ว่าคะจุดที่เกิดอุบัติเหตุก่อนหน้านี้เคยเกิดอุบัติเหตุ ลักษณะนี้มาก่อนไหมคะ ครับ
ว่าตรงนี้เป็นจุดเสี่ยง ทาง กรมทางหลวงก็มา
มันเป็นถนนที่ดีวิ่งสามารถใช้ความเร็วได้
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถนนเนี่ยมันคดเคี้ยวไปมา ครับ
เมื่อใช้ความเร็วแล้วคนไม่ชำนาญทาง
หรือใช้ความเร็วเกินกำหนดเนี่ยโอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ให้แหกโค้งได้ง่ายมากเลย
ในช่วงเทศกาลสงการปีใหม่เนี่ยเราก็เฝ้ามองจุดนี้เป็นหลักมาโดยตลอด
แต่เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ทางลงเขาต่อเนื่องกันยาว
จุดที่จะไปสามารถจะไปตั้งป้อมตำรวจเพื่อจะ เบรกความเร็วก็จะเกิดอันตราย
ในช่วงสงการเราก็ลนลงเราก็กังวลจุดนี้ว่าจะเป็นจุดที่เกิดปัญหา
ในช่วงปกติเราก็ไม่ได้ลนลงเราก็ใช้ป้ายสัญญาณที่มีอยู่นะฮะ
ตามปกติก็มาเกิดเหตุอย่างนี้ครับ
ปกตินี้ป้ายสัญญาณเราเพียงพอแล้วคน ใช้บนถนนเส้นนี้
ทั้งที่เป็นจุดที่เสี่ยงที่สุดนะครับที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
รถบัตรคันเมื่อคืนนี้อย่างที่ผมเรียนเบื้องต้น
ว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุของตัวสภาพรถเองนะครับ
เอาละครับขอบคุณนะฮะท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทย
ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาฮะ

เพราะว่าเส้นทางตรงนี้คือถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีนครราชศรีมา
หลักกิโลเมตรที่ สองร้อยสี่สิบสองถึงสองร้อยสี่สิบสาม บริเวณโค้งมะกรูดหวาน
ตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียว
ผู้ว่าบอกว่ามีทั้งป้ายเตือน

แต่ว่าเป็นเส้นทางที่ถ้าไม่ชำนาญ

เตือนกันไปจนถึงช่วงสงกรานนี้ด้วย
โค้งด้วยและลงเขาด้วย
แต่ว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุใหญ่ครั้งนี้
น่าจะเกิดจากเรื่องของสภาพรถที่ไม่พร้อมด้วยนะฮะ